คุณผู้ชมครับในระยะนี้มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของการพบคราบน้ำมันในท้องทะเลไทย

เมืองไทยของเราต้องเผชิญกันไปอย่างต่อเนื่อง
โดยถ้าหากเราย้อนกลับไปดูสถิติน้ำมันรั่วไหลในท้องทะเลไทยนั้น

เพราะว่ากรมเจ้าท่าก็ได้รวบรวมสถิติ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มาจนถึงปี สองพันห้า
โดยพบมากถึง สองร้อยยี่สิบแปด ครั้งนะครับ
ตามชายฝั่งรวมไปถึงตามแม่น้ำลำคลอง
แก่บริเวณจังหวัดระยองชนบุรีฉะเชิงเซาสมุทรปราการ
กรุงเทพมหานครชุมพรนครศรีธรรมราชสงขลาพังงา

โดยพบสูงสุดที่กรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้นถึง๘๐ครั้ง
โดยระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาจนถึงปี สองพันห้า
พบการรั่วไหลของน้ำมันในปริมาณมากตั้งแต่ สองหมื่น ลิตรขึ้นไป

ซึ่งส่วนใหญ่พบการรั่วไหลบริเวณท่าเทียบเรือ
ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุระหว่างการขนถ่ายน้ำมัน
คราบน้ำมันเหล่านี้นอกจากจะทำให้ชายหาดและแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสกรปรกแล้ว
ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเล
โดยสารพิษที่อยู่ในน้ำมันอาจจะเกิดการระเหยอย่างรวดเร็ว
ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้รับสารพิษเข้าไป
คราบน้ำมันยังบดบังแสงแดดไม่ให้ส่องลงไปใต้น้ำ
ขัดขวางการสังเคราะห์ด้วยแสงของสิ่งมีชีวิตต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นแนวปาการังย่าทะเลสาหร่ายแพงต้อน
ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่าง
รวมไปถึงห่วงโซ่อาหารในบริเวณดังกล่าวด้วย
คุณผู้ชมครับคราบน้ำมันเหล่านี้นั้นถูกพัดพาโดยกระแสลมรวมถึงกระแสน้ำ
เข้าสู่ชายฝั่งได้ตลอดเวลา
โดยเราสามารถให้จะคำนวณทิศทางการเคลื่อนที่
รวมไปถึงจุดต้นกำเนิดของคราบน้ำมันเหล่านี้นั้น
จากทิศทางของกระแสลมรวมถึงกระแสน้ำนะครับ

ก็พบว่าต้นกำเนิดของกลุ่มน้ำมันเหล่านี้
เป็นน้ำมันที่ถูกพัดพามาจากบริเวณเกาะไผ่
ที่อยู่ในบริเวณจังหวัดชนบุรีครับ
เพราะว่าคราบน้ำมันเหล่านี้สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วครับ
โดยพบว่าอัตราการเคลื่อนที่อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คำนวณเป็นวันแล้วก็พบว่าเร็วมากถึง แปดจุดหกสี่ กิโลเมตรต่อวันเลยทีเดียว
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาจากกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ก่อนหน้านี้
มีกำลังค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย

แม้ว่าในระยะนี้เองกระแสลมดังกล่าวนั้นจะอ่อนกำลังลงครับ
ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
อกจากจะทำให้คราบน้ำมันพัดเข้าสู่ชายฝั่งได้แล้ว
ยังสามารถให้จะทำให้บริเวณดังกล่าวต้องเจอกับสายฝนอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าพี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จากจะต้องระวังเรื่องของคราบน้ำมันเหล่านี้แล้ว
เรื่องของฝนตกสะสมก่อนหน้านี้ที่ตกติดต่อกันมาหลายวันติดต่อกัน
อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของจับตาเตือนภัย
ที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ